ช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปดูสถานการณ์ข้าวกันหน่อยนะคะ
ยังคงต้องติดตามอย่างใกล้ชิดแล้วก็ต้องได้รับการช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนด้วย
เขารวมตัวกันตั้งโรงสีข้าวขึ้น
เพื่อที่จะรับซื้อข้าวเปลือกจากเกษตรกร
ขณะที่การซื้อขายข้าวในหลายจังหวัดก็เป็นไปอย่างคึกคักค่ะ
บรรยากาศการขายข้าวสารของกลุ่มเกษตรกรจังหวัดนครราชศรีมา
บริเวณลานอนุสวรีเท้าสุรนารีในอำเภอเมืองนครราชศรีมาวันที่สอง

มีประชาชนจากทุกสารทิศที่เดินทางไปอุดหนุนข้าวสารอย่างเนื่องแน่นตลอดทั้งวัน
โดยข้าวที่นำไปขายก็มีทั้งข้าวหอมมะลิข้าวกล้องแล้วก็ข้าวไรซ์เบอรี่
ราคากิโลกรัมละ ยี่สิบสองถึงสามสิบ บาทค่ะ
ข้อมูลจากสำนักงานเกษตรจังหวัดนครราชศรีมาบอกว่า
การซื้อขายข้าววันแรกเนี่ยได้ไปกว่า สี่ ตัน รวมเป็นเงินกว่า หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทเลยค่ะ
ส่วนที่จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ ชาวนาหลายหมู่บ้านในตำบลสวายจีก อำเภอเมืองบุรีรัมย์
ก็พากันนำข้าวสารหอมมะลิทั้งเก่าและใหม่รวมถึงข้าวไรซ์เบอร์รี่ที่สีแปรสภาพแล้ว
ตามโรงสีในหมู่บ้านไปวางขายภายในปั๊มน้ำมันบนถนนสายบุรีรัมย์สุรินทร์ที่เปิดพื้นที่
ให้ชาวนานำข้าวสารไปขายฟรีโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายนะคะเพื่อช่วยเหลือชาวนาที่ประสบปัญหา
ราคาตกต่ำที่สุดในรอบหลายสิบปี แต่ละวันจะมีชาวนานำข้าวไปขายเกือบสิบราย
เฉลี่ยรายละ สี่สิบถึงแปดสิบ กิโลกรัม ราคากิโลกรัมละ ยี่สิบห้า บาท
ถูกกว่าท้องตลาดที่ขายในราคากิโลกรัมละ สามสิบสองถึงสามสิบสี่ บาทค่ะ
ซึ่งก็ได้รับความสนใจจากประชาชนและผู้ชน
ที่สัญจรไปมาเป็นอย่างมากนะคะ

เพราะว่าชาวนาเอาข้าวไปขายในปั๊มน้ำมันแล้ว
เพราะว่าทางจังหวัดมหาสารคามแล้วก็ ภาคเอกชนต่างเปิด

วันแรกเขาบอกว่าขายข้าวไปกว่าครึ่งตัน
โดยข้าวที่ขายดีที่สุดก็คือข้าวหอมมะลิ สิบ กิโลกรัม
ราคาเพียงถุงละ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ
ซึ่งเป็นข้าวใหม่จากชาวนาโดยตรงบรรจุถุง
แบบไม่มีตราสัญลักษณ์ครับ
ส่วนที่จังหวัดสงขลาค่ะชาวชุมชนบ้านหนองโอ
ในอำเภอรัฐภูมิก็รวมตัวกันตั้งโรงสีข้าวขึ้น

ราคากิโลกรัมละ สิบห้าถึงยี่สิบ บาท

และได้รับการยกระดับให้เป็นสินค้าโอท็อป

เดือดร้อนแม้ราคาข้าวตกต่ำ
และพร้อมที่จะน้อมนำแนวทางปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
ไปปรับใช้ในชีวิตอย่างเหมาะสมด้วยค่ะ